ดูความพร้อมก่อนนะ

แล้วก็เชื่อมั่นว่าได้เล่นในบ้านมีลุ้นถึงสามคะแนนภายในเกมนี้
ส่วนตัวผู้เล่นนะครับ ก็มีการพูดถึงตำแหน่งของสหรัฐอยู่เย็นที่เจ็บไป

คนที่ทดแทนนะครับมีสองตัวเลือกอยู่ในข่ายก็คือจักรพันธ์แก้วพรม
รวมถึงวัฒนาพลายนุ่มที่เพิ่งติดทีมชาติเป็นครั้งแรกจากเมืองทองยูไนเต็ดครับ จักรพันธ์เนี่ย มีทั้งประสบการณ์ นะมีทั้งความเก๋า เล่นอยู่กับบุรีรัมย์เคยเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ส่วนวัฒนาเองเล่นกับเมืองทอง แล้วก็โชว์ผลงานได้ดีใน เอ เอฟ ซี Champions League ฉะนั้น คนที่มาทดแทนสารัช
พวกเราก็น่าจะเอาไปเปรียบเทียบได้
การที่ทีมชาติไทยขึ้นมาเล่นในระดับเอเชีย

ทีมไหนก็แล้วแต่ที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้าย

เจอกับทีมชาติไทยจะต้องสร้างปัญหาให้กับทุกคู่ต่อสู้ให้ได้
จะไม่เป็นทางผ่านของใคร โอ้คำนี้ดีนะ ครับ

ก็ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเต็มที่หลังจากนี้เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแรกนะครับ
เหมือนเรานับหนึ่งใหม่ในช่วงครึ่งทางหลังนะครับ
อีก ห้า เกมวันนั้นเนี่ยออกสตาร์ทเกมนี้ดีโอกาสก็มีเหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าเกิดไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องอนาคตว่าเราจะสร้างทีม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
กลับมาใส่หมายเลขเก้าซึ่งเป็นหมายเลขเพชรฆาตของทีมชาติไทยนะครับ ครับ ดีใจครับแล้วก็คือตั้งใจอยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องฟื้นฟูร่างกายกลับมาให้แข็งแรงแข็งแกร่งกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็อยากที่จะมาช่วยทีมชาติก็คือช่วงที่เจ็บไปก็พยายาม train ให้หนักเพื่อที่กลับมาก็ต่อให้ติดเลยอะไรเงี้ยก็ยังมีบางจังหวะที่แบบ
เดาใจพี่ซิโก้นะครับระบบการเล่นน่าจะมา สาม ห้า สอง นะครับ ครับ
หรือว่าเกมรับก็ใช้ห้าคนนะครับเวลาที่ลงมา
คาดว่านะครับประตูเนี่ยตัดได้เลยเพราะกวินเนี่ยอยู่อยู่แล้วนะครับ
ยืนอยู่ในช่วงแรกที่เราเห็นกันอยู่แล้วในช่วงเล่นห้าเกมแรกนะครับ
เป็นตัวหลักส่วนกองหลังนะครับสามคนธนบูลเกษารัฐอดิษรพรมรัก
แล้วก็ประทุมชูทองซึ่งเป็นสามตัวที่ใช้ในเกมเจอกับออสเตรเลียและเสมอ สองสอง

วิงแบ็คนะครับยืนพื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธีรทรกับทิสตองโด
ส่วนสามตัวตรงกลางนะครับปกเกล้าอนันต์วัฒนาพลายนุ่มยืนกลาง
แล้วก็มีชนะทิพย์เป็นเพลเมคเกอร์ตัวลุก
กองหน้านะครับศิรสชัดทองกับทางเทียรสินแดงดา
อาจจะเป็นทางวัฒนาภัยร่วมกับจักรพันธ์แก้วพรมนะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าพี่ซิโก้นั้นจะใส่ใครกันแน่
ส่วนสดีอาราเบียนะครับลูกทีมของเบิร์ดฟาร์มาไว
จะนำผู้เล่นนะครับตัวหลักมาอยู่แล้ว
อย่างที่เราทราบกันก็คือโมฮาเมดอัลชอลาวีดาวสันโว
ยิงไปยี่สิบหกลูกจากยี่สิบแปดนัดลงสนาม

ซึ่งเป็นจอมสังหารจุดโทษ
การเจอกันสิบห้าครั้งระหว่างไทยกับซาอุดีอาราเบียนะครับ
เขาข่มเราเยอะเลย เพราะว่า เขาชนะถึง สิบสาม ครั้งนะครับ ยังไงบ้างฮะ
เสมอครั้งเดียวแล้วก็ไทยชนะแค่หนึ่งครั้ง

เสมอศูนย์ศูนย์ในปีสองพันสิบเอ็ดนะครับเป็นบอลโลก
เหล่านั้นคือเรื่องเก่าในอดีตฮะเราต้องดูเรื่องวันนี้
อ่าดูว่าความพร้อมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แค่ อ่า แค่นำมาบอกว่าเราเป็นรเรา ไม่สนสถิติเก่าใน อดีต นะ
ล่าสุดนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ามันมันเท่ากันแต่ว่าไป
เสียที่ไปเสียลูกโทษให้กับเขาเท่านั้นเอง ดูวันนี้นะ ใช่ ครับหนึ่งทุ่มนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ไทยจะสวมชุดดำส่วนสาวดีอาราเบียนั้นจะใส่ชุดสีขาว
ผู้สินเป็นอารีอับดุลนาบี้นะครับ
ที่เมืองทองบุกเสมอกับอุณซาฮุนไดไปศูนย์ศูนย์ครับ